แต่ช่วงนี้เนี่ยบางคนก็ไม่ได้มีรายได้นะคะรายจ่ายก็มีอยู่ลำบากนะคะ
แต่พี่น้องที่จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่าโอ้โหไม่มีปัญหาสำหรับฉัน
ซื้อก็ไม่ต้องซื้ออยากจะกินอะไรเดินเข้าป่าสิคะ
เพราะในป่าเนี่ยของดีมากมายเลยค่ะ
ไปค่ะเดินตามเข้าป่าไม่ได้ไปตามหาสายป่าน
ไปตามหาสายป่าน เกี่ยวอะไรกับเดินเข้าป่า อืม
อ้าวหลายคนไปหลงป่าอยู่ในนั้นสายป่านเขาเขาหลงป่า
แต่งานนี้สายป่านอยู่ไหนไม่เป็นไร แต่สิ่งที่จะให้ตามหาก็คือ เออ
สิ่งที่เป็นอาหารอันโอชะของพี่น้องชาวอีสาน นี่เลย นะคะอ้อ อะไรอะ
ต้องไปส่องดูค่ะส่องอยู่ประมาณบริเวณโขดหินหรือว่าพวกใต้ต้นไม้
ที่มันชื้นมีน้ำไหลผ่านจุดนี้แหละจะเป็นจุดสะสมอาหารชั้นเลิศของเราเลยนะ

ค่อยสังเกตดูนะคะเดินเข้าไปที่เขาประดู่ตำบลจรเข้

นี่ไงเข้าไปแบบชิวใจเย็นค่อยแคะค่อยแงะค่อยกวาดดู
และนี่ค่ะคุณเห็นไหมโอ้โห มาแบบเป็นลูกๆก้อนเยอะแยะแล้วค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเลย
พี่เขาดูชิลสบายขนาดนี้พี่คะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
คุณชิสาครับ เขาถามใครครับ ค่ะ พี่เขาพึมพำ น่าจะคุยกับตัวเองนะ
ตอนกำลังแบบขุดขุดเห็ดนะคะ ไม่รู้เมาเห็ดหรือเปล่านะคะ
คิดถึงพี่เบิร์ตเนอะ ก็เป็นไปได้นะคะ
ทำอะไรที่นี่ที่ที่มีเห็ดเพาะ

ร้องเพลงอารมณ์ดีไง
เวลาที่เราทำอะไรเพลินแบบนี้เราก็ร้องเพลงคลอไปด้วย
หลังจากที่เพลิดเพลินกับการหาเห็ดอยู่ได้นานสักระยะหนึ่งเนี่ยนะคะ
พี่เขาบอกว่าเอามาได้ไม่น้อยเลยนะ
นี่ดูสิเต็มถุงเลยอะ
เอาไปขายได้ราคาเลยนะประมาณกิโลกรัมละ สามถึงสี่ร้อย
จริงนะแล้วขายดิบขายดีนะคะเป็นของแพงนะ
แต่ถ้าหากว่าไม่ขายเนี่ยก็เอาไปทำเมนูอร่อย
อย่างเช่นแกงป่าเห็ดเพาะ

อย่าลืมใส่พวกผักปลาหรือผักหวานก็ได้

อาหารชั้นเลิศนะคะ
แค่ฟังชื่อดูกระบวนการแล้วแหม
อยากจะรับประทานเอาข้าวสวยมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่านี่แหละเป็นการลดภาระค่าใช้จ่าย
ในการที่ต้องไปซื้อหาอะไรข้างนอก
เดินเข้าป่าใช้แรงนิดหน่อย

เราก็สามารถหาอะไรกินได้โดย

มันเป็นการปรับตัวที่ดีมากนะครับ
คือในพื้นที่ของคุณผู้ชมในจุดที่เราอยู่

แต่ละที่มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไป

คุณผู้ชมเป็นอาชีพเสริมเล็กน้อยหรือเข้าป่าหาของแบบนี้ก็ยังดี